คุณผู้ชมครับแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
พัทยาจังหวัดชนบุรีครับตอนนี้
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวกันมาก
สงกรานปีนี้ครับและคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบ
นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติทยอยขึ้นเรือโดยสารข้ามไปยังเกาะล้าน
เพื่อใช้เวลาในวันหยุดเทศกาลสงกรานพักผ่อนกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน
ทำให้บริเวณหาดตาแหวนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในเกาะล้าน

ที่มาเล่นน้ำทะเลและทำกิจกรรมทางน้ำ

อาหารและที่พักราคาไม่แพงเกินไป
และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
ทำให้นักท่องเที่ยวเลือกเดินทางไปพัทยา
ด้วยงบประมาณเริ่มต้นแบบไปกลับในวันเดียว
ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาท
หรือแบบค้างคืนที่ สามพันถึงห้าพัน บาท
แตกต่างกันตามจำนวนวันที่พัก

แม้จะตระหนักดีว่าเศรษฐกิจไม่ดีนัก
ไม่แพงค่ะ พามา สองพัน ก็

ครับตรงหน้าบ้านนะก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับผม
ผมว่ามันก็โอเค

แล้วก็สมราคาดี
สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกประเมินว่า

จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบจากปีก่อน
สัดส่วนนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ

และแม้ว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวของชาวไทย

แต่อัตราการจองห้องพักในโรงแรมสูงถึงร้อยละ
นักท่องเที่ยวไทยที่มาเที่ยวพัทยานะครับ
ก็จะอยู่ประมาณสักสองคืนนะครับ
เต็มที่สามคืนนะครับ

ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวไทยจะไม่เยอะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวไทยก็จะขึ้นไปทางเหนือบ้าง

เพราะว่าจากที่สอบถามนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ย
บอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงรถติดนะครับ

ที่ปริมาณท่องเที่ยวค่อนข้างมาก
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี
คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวในพัทยาปีนี้
เติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบ
จากปีก่อนที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่ที่กว่า แปด ล้านแปดแสนคน
ในอนาคตเมืองพัทยาจึงวางแผนบริหารจัดการเมือง
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะทัวร์จีน
ที่นิยมเข้ามาเที่ยวสูงเป็นอันดับหนึ่ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน